ขีดเส้นใต้เมืองไทยก็ต้องติดตามทุกวันด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
นี่เป็นความทุกข์ในทุกหย่อมย่าจริง

ไม่ว่าจะเป็นภาคครัวเรือนนะครับประชาชนอย่างเราใช้ไฟนะครับ
รวมถึงภาคธุรกิจเองก็มีต้นทุนในการผลิตสินค้า

ติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย

เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่เรื่องค่าไฟ ยังเป็นเรื่องร้อนอยู่
สัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นเรื่องของภาคครัวเรือน
อย่างเราเรานี่แหละ ที่เจอปัญหา แล้วก็มีเสียงโอดโอยกันเยอะ
เพราะว่ามันแพงกว่าที่ประเมินเอาไว้
คือก่อนหน้านี้เนี่ย คนพอรู้แล้วล่ะว่าค่าไฟจะแพงขึ้น
หน้าร้อนด้วยใช้ไฟมากขึ้น
แต่ว่ามันพอเห็นบินออกมาเนี่ย
มันไม่เหมือนกับที่ประเมิน
ก็คิดว่ามันจะขึ้นขึ้นมาก็เอาล่ะเท่านั้นเท่านี้

โอ้แต่พอเห็นบินออกมา
หลายคนที่เอามาโชว์ให้ดูเนี่ย

เฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงมันอะไรกัน

มันเป็นการคิดแบบอัตราเก้าหน้า
คือยิ่งใช้มากอัตราต่อหน่วยยิ่งแพงมาก
อัตราต่อหน่วยยิ่งแพงมาก
อันนี้ก็เป็นเป็นกฎเกณฑ์ของการคิดค่าไฟ
ซึ่งเป็นสินค้าชนิดเดียวนะ
ที่ยิ่งใช้มากยิ่งซื้อมากยิ่งแพง
สินค้าอื่นเนี่ยซื้อมากใช้มากราคายิ่งถูก
แต่ค่าไฟเนี่ย เขาตั้งกติกาไว้เพราะเขาไม่ต้องการให้คนใช้ไฟมาก
เขาต้องการให้คนประหยัดไฟ
เพราะว่าการผลิตไฟฟ้าบ้านเราเนี่ยมันมีต้นทุนสูง
และต้นทุนเหล่านั้นเนี่ยมาจากต่างประเทศ
เราต้องใช้เงินตราของเราไหลออกไปต่างประเทศ
เพื่อไปเอาต้นทุนที่จะนำมาใช้ผลิตไฟฟ้าเข้ามา
เขาก็เลยวางกฎเกณฑ์ไว้ว่า ใครใช้มากก็ต้องใช้อัตราอัตราก้าวหน้าอัตรากระโดด
ฉะนั้นมันก็ต้องมันก็ต้องแพงขึ้น
ผู้ใช้ไฟ ที่อุดหนุนการไฟฟ้า ก็เลยต้องกระอักอย่างที่ว่า
ภาคครัวเรือนเจอค่าไฟเข้ารอบนี้

และต้องปรับพฤติกรรมการใช้ไฟกันยกใหญ่
ทีนี้ภาคส่วนอีกภาคหนึ่งที่ ผมคิดว่า
ต้องให้ความสำคัญเพราะมันกำลังจะมีปัญหาใหญ่ตามมา
คือภาคธุรกิจภาคอุตสาหกรรม
ซึ่งเป็นภาคอุตสาหกรรมที่มีสัดส่วนมากที่สุด เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์
ของบรรดาอุตสาหกรรมในประเทศไทย
นี่ จอปรับราคาตามค่าไฟอันนี้แหละครับเสียวไส้
เพราะถ้าเขาอั้นไม่ไหวเขาต้องปรับราคาสินค้า
แล้วถึงจุดนั้นขึ้นมาเอาไม่อยู่หรอกครับ ไอ้โน่นก็ขึ้นราคาอันนี้ก็ขึ้นราคา
เพราะว่าคราวที่แล้วที่น้ำมันแพงเนี่ย ค่าขนส่งก็เจอเข้าไปแล้ว
นี่มาเจอค่าไฟแพง การผลิตสินค้าในโรงงานใช้แพงขึ้น

ให้ข้อมูลแล้ว ท่านลองฟังดูสิครับ
ภาคอุตสาหกรรมโดยรวมทั้งขนาดใหญ่ขนาดเล็ก
เป็นภาคที่ใช้พลังงาน ไฟฟ้าสัดส่วนสูงสุดถึง
ของการใช้พลังงานไฟฟ้าทั้งประเทศ
ซึ่งจะได้รับผลกระทบ จากต้นทุน การผลิตจากไฟฟ้า เป็นภาระค่าใช้จ่ายเพิ่ม
มันก็ส่งผลต่อทุนต้นทุนสินค้า แล้วอาจจะต้องปรับขึ้นราคา
ถ้าหากผู้ประกอบการแบกภาระ ต้นทุน
ไม่ได้ บางรายเนี่ยจำเป็นต้องแบกรับต้นทุนนั้นไว้เพราะไม่สามารถปรับราคาได้
มันก็จะส่งผลต่อผลการประกอบการ บางราย
อันนี้กระทบแน่ ทีนี้ ลองดูสัดส่วนของผู้
ของผู้ประกอบการที่ใช้ไฟ
คุณแสงชัยยกตัวอย่างให้ดูว่าภาคการค้า

ล้านสองแสนเจ็ดหมื่นกว่าราย

นี่เป็นภาคส่วนธุรกิจ
เป็นธุรกิจการค้าที่ใช้พลังงานมาก ในจำนวนพลังงานไฟฟ้าของทั้งประเทศ
เขาจะได้รับผลกระทบรุนแรงจากการปรับตัวของค่าไฟฟ้าที่สูงขึ้น เช่นเดียวกับภาคอุตสาหกรรม
ฉะนั้นพอสะท้อนภาพความเดือดร้อนให้ฟังแล้ว ลองฟังข้อเสนอก็หน่อยสิครับ
ผมว่าเป็นข้อเสนอที่ดีกว่าข้อเสนอของพรรคการเมือง เพราะเป็นข้อเสนอที่จะทำให้แก้ปัญหาได้อย่างยั่งยืน
เขาเสนอยังไงครับ เขาเสนอว่าข้อหนึ่ง สามหน่วยงานไฟฟ้า มีการไฟฟ้าฝ่ายผลิต
การไฟฟ้านครหลวงการไฟฟ้าภูมิภาค ต้องร่วมกันบริหารจัดการค่าไฟฟ้าฐาน
ประกอบด้วยต้นทุนการผลิตการจัดหาจัดส่งและจำหน่ายไฟฟ้าให้ต้นทุนลดลง
คือทำยังไงที่การไฟฟ้าทั้งสามหน่วยเนี่ย จะลดต้นทุนลดลงให้ได้
ทีนี้เขาบอกว่าการที่ให้เอกชนผลิต ไฟฟ้าเนี่ยเป็นสิ่งดี
แต่ว่ารัฐต้องเจรจาต่อรองวางแนวทางกำหนดราคาค่าไฟฟ้าผันแปร
ให้มันสะท้อนต้นทุนค่าไฟฟ้าที่เอกชนผลิตต้องต่ำกว่าที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตผลิตเอง
อย่างเหมาะสมและเป็นประโยชน์กับประชาชนผู้ประกอบการทั่วประเทศ
เขาเสนออย่างนี้ ให้สำรวจประเมินผลกระทบความต้องการพลังงานไฟฟ้าแต่ละภาคส่วน
เพื่อปรับแผนโครงสร้างการผลิต การสำรองกำลังไฟฟ้าให้เหมาะสมทั้งประเทศ
ควรจะกระจายสัดส่วนกำลังผลิตไฟฟ้าให้ภาคชุมชน และประชาชน มีส่วนร่วม ทั้งภาครัฐภาคเอกชน
และควรจะเพิ่มพลังงานไฟฟ้าแสงอาทิตย์ชุมชนให้ภาคประชาชนชุมชนต่างๆที่พร้อมจะส่งเสริมภาครัฐให้มีพลังงานสีเขียวใช้
ทั้งหมดเนี่ย เป็นข้อเสนอ เป็นแนวทางที่ฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ควรจะร่วมมือกันทำ ทำเลยทำตอนนี้ไม่ต้องรอรัฐบาลใหม่
แล้วไม่ต้องรอ ข้อเสนอทางแก้ปัญหาของพรรคการเมือง เพราะว่าหลายพรรค ที่เสนอขึ้นมาฟังดูแล้วเนี่ย ฟังดูแล้วเป็นข้อเสนอที่เอาใจประชาชน แบบที่ปฏิบัติจริงได้ยาก คือ มันไม่สามารถจะทำได้ซะเป็นส่วนใหญ่ เช่น บางพรรคบอกว่า ถ้าเลือกเขาเนี่ยนะ
จะลดราคาเบนซินลงลิตรละ สิบแปด บาทนี่ ท่านดู
จะลดราคาดีเซลลงลิตรละหกบาท
จะลดราคาก๊าซหุงต้ม จาก สี่ร้อยยี่สิบ เป็น สองร้อยห้าสิบ บาทต่อถัง ถัง สิบห้า กิโล
แล้วบอกว่า จะลด อย่างนี้ปีหนึ่ง
เอาถามว่าวิธีการที่จะทำให้ลดได้คืออะไร
ก็มีข้อเสนอว่าต้องเลิกเก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมัน
แล้วไม่เก็บภาษีสัมภาษามิตร
คนที่เขารู้เรื่องพวกนี้
เขาบอกว่าถ้า เลิกเก็บเรื่องสองเรื่องนี้นะ
รัฐต้องใช้เงินมาชดเชยถึง สองแสนสองหมื่นสี่พัน ล้านบาท
เพื่อจะมาชดเชยรายได้ที่หายไปจากการลดราคาตามที่ว่า

สุดท้ายก็ ก็ไม่มีทางที่จะทำได้
และไม่มีไม่มีทางได้ทำ ก็เป็นนโยบายขายฝัน
ไม่ใช่นโยบายที่จะแก้ปัญหาปฏิรูปพลังงานอย่างยั่งยืน
คือเห็นนโยบายพรรคการเมือง
ตอนนี้ก็กลายเป็นนโยบายเป็นสินค้ากันหมดแล้ว
เอามาวางหน้าร้านหลอกล่อกัน
ใช้วิธีการตลาดเข้ามาช่วย

แล้วก็ซื้อสินค้าของตัวเอง

แล้วไปลงคะแนนให้พักของตัวเอง
ฉะนั้นผมคิดว่าต้องตอกย้ำว่า
นโยบาย ที่เสนอเกี่ยวกับค่าไฟเนี่ย
อย่าคิดว่าคนเขาไม่รู้
อะไรที่มันถูกเกินไปอย่างนั้นเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอก

ฉะนั้นผมคิดว่า
ถ้าเสนอนโยบายกันแบบหน้ามืดตามัวแบบนี้

คืออะไรนะฮะอันนี้สำคัญสุดนะครับ